มีวินจักรยานยนต์รับจ้างที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง

ถึงขั้นเอาเหล็กมาไล่ทุบไล่ตีกัน
ทีนี้คดีของฝ่ายที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาบอกว่าไปแจ้งความ
แต่คดีมันไม่คืบมันก็หลายวันแล้วนะ
ก็เลยเอาคลิปเหตุการณ์ที่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้เนี่ย
เอามาลงในสื่อสังคมออนไลน์นี่ฮะ
ก็จะเห็นว่ามีจักรยานยนต์รับจ้างคันหนึ่งเดินถือเหล็กมาเลยนะครับ
แล้วก็เดินไปหาอีกคนหนึ่งไล่ทุบฮะ
ไม่ยั้งเลยอะนะครับคือ

บอกว่าถูกวินมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน
ในวินแห่งหนึ่งที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองใช้เหล็กไล่ทุบตีพร้อมกับตะโกนว่าไม่รอดแน่ แต่ตัวเขาเอง
ที่อยู่แถวนั้นมาห้ามเอาไว้ได้นะครับ

ในสภาพบาดเจ็บน่วมไปทั้งตัว
พร้อมกับหลักฐานคลิปจากกล้องวงจรปิดอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละ

ไปที่ตำรวจในพื้นที่แต่ตำรวจบอกว่า

ไม่รู้ภาพถ่ายอะไรนะเขาก็ต้อง
เดินมาในสภาพขาแข้งเจ็บ
เพื่อมาหาภาพถ่ายเอาไปให้ตำรวจอีก
ตอนนี้ผ่านมาสิบวันแล้วเรื่องยังเงียบ
คนก่อเหตุก็ยังไม่ถูกดำเนินคดีอะไร
ก็เลยต้องเอาคลิปมาลงสังคมออนไลน์
ทีนี้เนี่ยก็เป็นวินเหมือนกันนะคะคาดว่าสาเหตุที่
เอาเหล็กมาฟาดกันแบบเนี้ยครับ
ว่าแย่งลูกค้ากันระหว่างวิน
แล้วเหมือนกับไม่ชอบหน้ากันอยู่แล้วอะเหม็นขี้หน้ากันอยู่แล้ว
เป็นทุนเดิมอะค่ะแล้วก็ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ที่ถูกทำร้ายแบบนี้นะคะตัวเขาบอกเขาเคย
ถูกทำร้ายมาแล้วด้วยใช่ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมหน่อย
ก็เลยเนี่ยโพสต์คลิปนี้ในโลกโซเชียลคน
แชร์กันเยอะค่ะห้าพันกว่าครั้งคนก็วิจารณ์อะนะ
คนที่ก่อเหตุทีนี้คนก็ตำหนิตำรวจด้วยไง
เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกตำรวจบอกว่าขาดภาพ
ให้คนที่เขาเจ็บอยู่ไปหาภาพมาให้เพิ่มอย่างนี้
แล้วก็ทำไมยังไม่คืบเลยนะคะ
เป็นสิ่งที่เขากล่าวอ้างมานะถ้าพี่ตำรวจในพื้นที่
ถ้ามันข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ชี้แจงเพิ่มเติมได้
ใช่เพราะว่าบางทีเราก็จะเคยได้ยินข่าวใช่ไหมคุณเขียนมาสอนอย่างเช่น
พอมีกรณีอะไรเกิดขึ้นก็จะให้ผู้เสียหายว่าอ่า

ไปหาไอ้นี่มาด้วยบางทีชาวบ้านเขาก็
เป็นหน้าที่ของเราเหรอไม่ใช่ตำรวจต้องหาให้เหรอ?
เราจะไปหาเราจะมีอำนาจในการเข้าไปถึง

ถ้าเกิดตำรวจขอไปมันจะง่ายกว่าไหมอะไรยังไง
อย่างกรณีนี้ก็พี่ตำรวจชี้แจงมาได้นะคะ